สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่คุณน้ำแข็งเจอตอนนี้ใครๆก็เจอครับ
เรื่องโหลดแอปเถื่อนเนี่ย แล้วมันก็หลอกดูดเงินไป
เจอกันเยอะเจอกันทุกวัน แต่ว่าก่อนที่จะคุยเรื่องนี้เนี่ย
ขอย้อนกลับไปเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยผมได้ขีดเส้นใต้ว่าได้เห็นมาตรการใหม่
ที่เขาคุยกันประชุมกันกับทุกหน่วยงาน แล้วก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ย การหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่าจะเบาลง
โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่เป็นจุดสำคัญที่สุด ที่ให้พวกนี้มาหลอกกันง่ายที่สุด
ก็คือบัญชีม้า บัญชีที่มันไปจ้างใครต่อใครให้เปิดบัญชีไว้กับธนาคาร
แล้วให้คนที่ถูกหลอกโอนเงินไปบัญชีนั้นแหละ แล้วมันก็ดูดเงินออกไปทีหลัง
คนที่ไปเปิดบัญชีแบบนี้เขาเรียกว่าบัญชีม้า คนหนึ่งเปิดกี่บัญชีก็ได้
แบงค์ห้ามไม่ได้ไม่มีกฎหมายห้าม แต่ต่อไปนี้ เขาจะออกเป็นกฎหมาย
โดยออกเป็นพระราชกำหนดก่อนใช้เป็นกฎหมายแล้วค่อยออกเป็นพรบทีหลัง
ใครไปทำความผิดแบบนี้ถึงขั้นติดคุก ก็แปลว่าการเปิดบัญชีม้าถ้าเปิดไม่ได้
มันก็ปิดประตูการหลอกลวงเพราะว่าไม่รู้จะโอนเงินไปที่ไหน
ฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีกสทช.เองก็ยินดีให้ความร่วมมือ
ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย ก็ยินดีจะให้ความร่วมมือ
อันนี้ก็เป็นประเด็น ที่ผมบอกว่าเออมันเป็นความหวังนะ
ถ้าปิดบัญชีม้าได้เนี่ย หรือเปิดกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ช่องทางใน
หลอกลวง เกือบจะเป็นศูนย์มีน้อยลง
ทีนี้ความหวังที่ว่านี้ ถามว่าแต่ก่อนนี้มันเป็นยังไง
แต่ก่อนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้อยู่
แต่ว่า มันไปไม่ถึงไหนเข้าไม่ถึง
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ คุณน้ำแข็งยกขึ้นมาเมื่อกี้
ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ดี ก็จะมีแอปโผล่ขึ้นมา
บนมือถือเรา ขอแสดงความยินดีคุณได้รับสิทธิ์กู้เงิน
ในวงเงินเท่านั้นเท่านี้ และให้เราคลิกเข้าไป
คนที่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ คนที่ไปยื่นกู้เงินไว้
คนที่อยู่ๆก็อยากจะกู้เงินเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆอยากจะกู้
คือเดือดร้อนจะกู้เงิน คลิกเข้าไป เสร็จมันเกือบทุกราย
เพราะมันจะให้โอนเงินไปค่าโน่นค่านี่ค่านั่นค่านี่
เพื่อหวังว่าจะได้เงินก้อนจากการกู้เงินก็เสร็จมัน
วันนี้จึงมีคำถามว่า แล้วแอปเถื่อน แอปหลอกลวง แบบนี้เนี่ย
ใครจะทำยังไงเพราะที่ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ วันนี้คนที่เดือดร้อนเรื่องนี้
คนที่ถูกหลอกเรื่องนี้ ก็โทรศัพท์เข้ามาถามว่า
เอาแล้ว ไอ้เรื่องแอปเถื่อนเนี่ยแก้ยังไง
ฉะนั้น สิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้
มีคำแนะนำ จากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าวิธีการสังเกตว่าเป็นแอปจริงของธนาคาร
หรือเป็นแอปปลอม ถ้าแอปจริงเนี่ย จะตรวจสอบได้
ตรวจสอบยังไงแอปจริงถูกต้องตามกฎหมายสามารถตรวจสอบได้ทั้งเงินกู้
ของจริงจากธนาคาร จากนอนแบงค์ทั้งหลาย
บนเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย หากไม่เจอให้พิมพ์ค้นหา
แอปเงินกู้ธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งจะขึ้นในเว็บไซต์และก็มีลิงก์
กดเชื่อมไปยังผู้ให้บริการที่เป็นสถานการการเงินจริง หรือโทรสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม
ศูนย์คุ้มครอง ผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือเฟซบุ๊กเตือนภัยการเงิน
ธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าปลอดภัยที่สุด
คือตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการเงินกู้ออนไลน์ได้จากไวลิสจะปลอดภัยที่สุด
โดยผู้ที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่เป็นเงินกู้ออนไลน์
พร้อมทั้งแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มออนไลน์ จะและช่องทางของสินเชื่อผ่านออนไลน์
มีทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบรายการ ที่จริงก็มีรายละเอียดยาว
แต่วิธีการตรวจสอบที่จะแนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากหน่อย
เข้าไม่เป็นเข้าไม่ถึงแต่เอาง่ายๆคือคิดว่าถ้าเป็นแอปจริงเนี่ย
ธนาคารเขาจะแจ้งทางอื่นมาด้วย ไม่ใช่มีแอปโผล่ขึ้นมาเฉย
ถ้าเป็นแอปจริงนะจากธนาคารที่ไปยื่นกู้ไว้
หรือจากสถาบันการเงินที่ไปยื่นกู้ไว้
ฉะนั้นใจเย็นไว้หน่อย เขาแจ้งมาหรือโทรติดต่อเอา
ก็จะได้รู้ว่าเราชื่อนั้นชื่อนี้ เราได้รับกู้จริงไหมตามที่มายื่นไว้
ทีนี้ถ้าดูสถิติการหลอกลวงแอปเงินกู้
ตัวเลขเนี่ยน่าตกใจเหมือนกันนะครับ
เดือนหนึ่งเจอเข้าหลายร้อยราย
ไอ้ที่เจอแอปเงินกู้แล้วหลงเชื่อมันเนี่ย
มากกว่าครึ่งอ้างว่า เป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคารแห่งประเทศไทย
ดู อ้างธนาคารแห่งประเทศไทย
ฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาทำอยู่ก็คือออกโรงเตือน
ออกแรงสกัดกั้น ให้คนไม่ตกเป็นเหยื่อ อย่างที่ว่า
เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขากำกับดูแลธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย
กำกับดูแลสถาบันการเงินทั้งหลาย
กระทรวงการคลังก็ควรจะช่วยกันเตือนด้วยเพราะอะไรครับ
เพราะกระทรวงการคลังเนี่ยเขาควบคุมดูแล สินเชื่อที่เรียกกันว่า
ฉะนั้น เขาจะต้องดูแลเรื่องพวกนี้ควบคู่ไปกับธนาคารแห่งประเทศไทย
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ประชาชนอย่างเราเรา ต้องเตือนตัวเอง
เหมือนกับที่ คุณชยาวดีชัยอนันต์ ออกเตือน

เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริหารสินเชื่อ
ฝ่ายบริหารการสื่อสารองค์กร ของธนาคารแห่งประเทศไทย

พอเห็นแอปแล้วหวังว่า
ที่บอกแจ้งว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ที่จะกู้เงิน

อันดับแรกขอให้เอกใจไว้ก่อน
ขอให้เอ๊ะไว้ก่อนเอ๊ะจริงหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมได้กู้ง่ายจัง
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้
ถ้าสงสัยแบบนี้มันจะนำไปสู่การตรวจสอบ
การตรวจสอบอาจจะยุ่งยากหน่อยช้าหน่อยแต่ใจเย็น
ตรวจสอบเสียให้ชัวร์แล้วถึงค่อยโอนเงินไปทำโน่นทำนี่

เราก็จะได้รู้ว่าเป็นแอปปลอม
ของจริงก็จะได้รู้ว่าเป็นของจริง

จากแอปกู้เงินโดยเฉพาะ

หลังโควิดผ่านไปนี่ไตรมาสสี่
สถานการณ์เศรษฐกิจในครัวเรือน

ยังไม่ลำบากกันขนาดนี้
แต่พอโควิดผ่านไปแล้วเงินที่เก็บไว้มันหมด
เงินใหม่หาไม่ได้ตกงานตกการ
คนเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ฉะนั้นพอมีช่องทางให้กู้เงินเอาหมด
กู้นอกระบบก็เอาทั้งทั้งที่รู้ว่าต้องเจออะไร
เจอดอกแพงยังไงเจอถูกขู่คุกคามยังไงถ้าจ่ายไม่ทัน สถาบันการเงินไหน
โผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดมีให้กู้เนี่ย กู้เต็มหมด กู้กันหมด
หลายครอบครัวบอกว่า ไอ้ที่ไปกู้กู้เนี่ย
ขายทุกสิ่งทุกอย่าง ยังใช้หนี้ไม่หมดเลย
นี่ความเดือดร้อนของคนนะ คนเดือดร้อนกันมาก
เดือดร้อนกันเกือบทุกบ้าน เดือดร้อนมากเดือดร้อนน้อย
ฉะนั้นในภาวะอย่างนี้เนี่ย คนถูกหลอกง่าย
เพราะว่าความเดือดร้อนมันเป็นเหตุ
ผมเตือนอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งว่าฝ่ายการเมือง
ที่กำลังหาเสียงกันโครมโครมโครมเนี่ยที่จะเป็นรัฐบาล
หาเสียงจะเป็นนายกหาเสียงจะเป็นรัฐบาล
อยากจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีถามตัวเองก่อนสิ
ว่าในภาวะที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้คนเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมืองแบบนี้
คนหนี้ท่วมหัวกันแบบนี้เนี่ย มีแนวทางจะช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้าง
มีแนวทางที่จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นยังไงบ้าง
นี่ก็จะต้องตั้งคำถามแบบนี้เพราะนี่เป็นการเลือกตั้ง
ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งในภาวะที่คนเดือดร้อนมากที่สุด
เราไม่เคยเดือดร้อนกันขนาดนี้มาก่อน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ